ตำรวจสพเมืองราชบุรีได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้หญิงคนนึงไปนั่งอยู่บนป้ายเหมือนกับป้ายโฆษณา
อยู่บนอาคารพาณิชย์ที่เปิดเป็นโรงเรียนกวดวิชา
เหมือนกับตัดเพาะน้อยอกน้อยใจชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ
คนที่อยู่แถวนั้นก็มาดูกันมาคอยแบบปลอบใจให้กำลังใจ
แต่เขาก็ยังนั่งร้องไห้อยู่บนป้ายแบบนี้

ไม่มีค่าอะไรไม่มีใครสนใจ

มีปัญหาแม่เคยติดยามาก่อนด้วยพ่อแม่ก็เลิก

เออ แล้วพี่ยังอยู่วันนี้ได้เลย พ่อแม่พี่ก็เลิกกันแม่แม่อยู่ต่างประเทศตอนนี้ไม่มีใครเลยอะพี่ยังอยู่กับแฟนพี่อยู่นี้ได้เลยว่ะ เนี่ย
อาคารพาณิชย์สูงสามชั้นครึ่งได้
แล้วก็มีป้ายเหมือนกับป้ายโฆษณาอยู่ด้านบน
เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมนะคะก็เตรียมเป็นเบาะลมอะ
เผื่อฉุกเฉินเผื่อร่วงลงมาจริง

นางสาวเอนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบสามค่ะ
ก็เป็นพนักงานโรงเรียนกวดวิชา
ปีนขึ้นไปนั่งร้องไห้อยู่บนป้ายโฆษณานะคะ
บริเวณแยกครัวสวนป่าถนนราศดรยินดี
เขตเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ
ก็นั่งอยู่บนสรรป้ายโฆษณาคุณผู้ชม
แล้วห้อยขาลงมามันน่ากลัวนะมันสูงนะคะสามชั้นครึ่งเนี่ย
แล้วก็ร้องไห้บนเรื่องชีวิตตัวเอง
เหมือนกับทำให้พ่อแม่ภูมิใจไม่ได้ไม่มีใครเข้าใจ
คนที่มายืนมุงดูก็มีทั้งตำรวจมีทั้งเพื่อนมีทั้งครู
ที่โรงเรียนกวดวิชาต่างก็พยายามตะโกนนะคะ
เกลี้ยกล่อมหายใจเย็น
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมลงมาจากป้ายโฆษณานี้สักที

เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนแอบเข้าไปในตัวตึกนะคะ
เจ้าหน้าที่ด้านล่างก็ตะโกนไปปลอบใจไป
เจ้าหน้าที่อีกส่วนก็เข้าไปในตึกแล้วก็ขึ้นไปด้านบน
เจ้าหน้าที่ขึ้นไปปุ๊บชาร์จตัวได้ค่ะ

คนก็ปรบมือดีใจที่เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้
ตอนเขาชาร์จคนที่จะกระโดดตึกครับ
คือลูกศรหกสามเป็นคนเปิดประตูครับ

คือหาช่วงจังหวะคือหาช่วงจังหวะ

มันติดกับ ติดกับไอ้นี่ไฟฟ้าแรงสูงครับ แล้วก็ร่วมกับทีมเทศบาลเมืองราชบุรีครับ

ยากครับต้องใช้ความระมัดระวังครับและความรอบคอบนะครับ
ทีนี้เพื่อนของผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็ให้ข้อมูลว่าผู้หญิงคนนี้เคยบ่น ว่าเรียนจบแล้วยังหางานการที่มั่นคงทำไม่ได้
แล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นโรคเครียดต้องเข้ารับการรักษาโรคเครียดมาแล้ว
ก็เลยคาดว่าน่าจะเครียดเรื่องส่วนตัวนี่แหละก็เลยอยากจะกระโดดลงมา
ก็สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือลงมาได้นะคะ
นำตัวไปดูอาการให้นักจิตวิทยาของโรงพยาบาลราชบุรีพูดคุยนะคะ
เพื่อเยียวยาสภาพจิตใจกันต่อไป